เหตุการณ์รัวยิงในพื้นที่จังหวัดลำปางนะฮะแต่แถวหน้าร้านขายเซรามิกเนี่ยนะครับ
คนก่อเหตุก็คือเจ้าของร้านเซรามิกครับแล้วก็ยิงกลุ่มชายชะกันครับ
ตอนแรกสาหัสสองคนต่อมาหนึ่งในสองเนี่ยตายนะฮะ
ดูภาพวงจรปิดภาพนี้ครับนี่คือหลักฐานสำคัญ
กลุ่มชายชะกันสามคนขับเก๋งสีเทาจอดหน้าร้านขายเซรามิก
ตั้งอยู่ริมถนนสายลำปางเชียงใหม่ครับขาขึ้นอำเภอห้างฉัตร
ผู้ชายสามคนลงมาคุยบางอย่างกับผู้ชายเสื้อสีขาว
ซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าของร้านนะฮะนี่ลูกศรสีแดงจิ้มชื่อไว้ว่าผู้ก่อเหตุ
แล้วเหมือนจะมีเสียงทะเลาะกันด้วยครับหลังจากนั้นคนก่อเหตุควักอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าสะพาย
คาดว่าน่าจะเป็นปืนฮะตอนแรกเหมือนเอาออกมาขู่ก่อน
อีกฝ่ายก็เลยกลับขึ้นรถไประหว่างกำลังขับรถเก๋งออกไป
ผู้ชายชุดขาวนั้นก็กระหน่ำยิงฮะนี่ในวงกลมนั้นคาดว่าเป็นปืนนะ
เอาออกมาชูกวัดแกว่งแบบนี้ก่อนครับผู้ชายสามคนเดินกลับไปขึ้นรถแล้ว
หลังจากนั้นเขายิงฮะ ผู้ชายทั้งสามคนเนี่ยขับรถหนีรอด
เอาชีวิตรอดเนี่ยเพื่อไปจอดที่ปั๊มแห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองกิโลเมตร
ขอความช่วยเหลือ คุณผู้ชมคิดว่าเขารอดกันไหมครับ
คนบนรถเพราะว่าขับรถหนีแล้วนะ น่าจะรอดเนาะ ไปจอดที่ ปั๊ม ค่ะ ค่ะ ใช่
เอาตั้งสติก่อนปรากฏว่า พอจอดที่ปั๊มฮะสำรวจดูซิอืม
เฮ้ยพวกเราสามคนมีใครเป็นอะไรไหมวะ สองในสามนี่โดนยิงอาการสาหัสนะฮะ
สองคนที่เจ็บสาหัสคือกิตติศักดิ์อายุยี่สิบสี่ครับ โดนยิงเข้ากลางหลังและสะโพก
แล้วต่อมากิติศักดิ์เนี่ยเสียชีวิต ในขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับ
นายจักรนเรศอายุสามสิบเจ็ดโดนยิงเข้าที่ลำคอและอกซ้าย
อาการสาหัสครับถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลลำปาง
ส่วนคนขับรถเก๋งเนี่ย หลบหนีไปได้ครับ ทีนี้คนก่อเหตุเนี่ย
คือนายบุญสืบอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของร้านเซรามิก
หลังจากก่อเหตุแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับหน้าร้านเซรามิกนั้น
ปรากฏว่าพบปลอกกระสุนกว่าสิบปลอกแสดงว่ารัวยิงไม่ยั้งเลยครับ
รถเก๋งจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพบว่าโดนยิงถึงแปดจุดด้วยกัน
ส่วนใหญ่เข้าที่บริเวณล้อประตูรถท้ายรถนะฮะ
ล่าสุดครับช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้ประมาณสิบโมงเช้า
คนก่อเหตุนายบุญสืบเนี่ยประสานกับทางญาติ
เพื่อติดต่อขอมอบตัวนี่ครับมาแล้วฮะผู้ชายคนนี้
ท่าทีที่เขามาถึงเนี่ยท่าทีเขาก็ดูพินอบพิเทานะครับ
เนี่ยฮะ เจ้าตัวบอกกับนักข่าวสั้นๆบอกว่า
คือเขาไม่ได้เมาคือเอาจริงตอนนี้ยังรู้สึกงงหัวอยู่เหมือนกัน
ก็ยังรู้สึกงงอยู่เหมือนกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่เท่าที่เขาเล่าให้ฟังได้เบื้องต้นก็คือว่าเหมือนอีกฝ่ายมีท่าทีคุกคาม
มาหาเรื่องเขาที่ร้านเขาก็ออกไปเพื่อจะถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน
และสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้น ลองฟังเจ้าตัวพูดฮะ
จังหวะที่ตัดสินใจมอบตัวเนี่ยถามเหตุผลด้วยนะ

ค่ะผมเป็นคนดีอะครับคนดีแถวบ้านผมเนี่ยคนดีครับผม
นี่ฮะเจ้า ตัวบอก ว่าที่ตัดสินใจ มอบตัว เพราะว่า คือเพราะผม เป็นคน ดีไงผม เห็น เห็นมันฉุกละหุกแล้วก็ เห็นเขามาหลายค
แถวบ้านผมก็จะบอกเหมือนกันว่าผมเป็นคนดีผมก็เลยขอเข้ามอบตัวด้วยตัวเอง
พี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
ไปเจอกับคุณโบพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เพียงคนเดียวก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายสามคนขับเก๋งมาที่ร้านมาถามหาป้าพันธ์แล้วก็นางนกตอนนั้นเนี่ยร้านปิดแล้ว
ไม่มีใครอยู่หนึ่งในคนร้ายโทรศัพท์หา ทางด้านของนางนกฮะแล้วก็ป้าพัน
เพื่อต้องการจะทวงเงินลักษณะเหมือนมาทวงเงินนะครับแล้วบอกว่าให้มาเจอที่ร้าน
เพื่อจะเคลียร์หนี้เงินกู้รายวันแต่ทีนี้ไม่มีใครมาจนกระทั่งคนก่อเหตุฮะ
คุณลุงบุญสืบขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยมาบอกว่าร้านนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกันเลยกับป้าพันธ์นางนกอะทีนี้สามคนไม่ยอมกลับครับเพราะเหมือนเขานัดหมายให้มาเจอกันที่หน้าร้านตรงจุดนี้ไง
ไม่ยอมกลับแล้วก็ข่มขู่ยังไม่พอเห็นว่าลุงบุญสืบเขาบอกว่าเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ใช่ไหมฮะ ค่ะ
แย่งมือถือไปอีกต่างหากลุงบุญสืบก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าและยิงลงพื้นเนี่ยนะฮะเห็นว่าตอนนั้นสองนัดนะ
เพื่อจะขู่ต้องการเอามือถือคืนที่โดนแย่งไปแล้วคนร้ายวิ่งขึ้นรถก่อนจะขับรถออกไปครับ
พวกมึงไปเลย แล้วเขาก็เลยรีบขึ้นรถ รีบขึ้นรถเสร็จแล้วก็เลี้ยวรถออกไปเนี่ย
แล้วก็ลุงเขาก็ยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเลยค่ะผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่ากี่นัด ครับ
อืมแต่ว่าที่เล่ามาทั้งหมดอะในความเป็นจริงเนี่ยคุณลุงเองอะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย

คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตแก้ไขข้อมูลและอัปเดตข้อมูลนะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย โดนยิงเนี่ยสาหัสสองนะมากัน สามคนสาหัสสองนะฮะ ค่ะ
คนที่สาหัสคือกิติศักดิ์อายุ ยี่สิบสี่ และอีกหนึ่งคนคือจักรนเรศอายุ สามสิบ
แล้วต่อมาเนี่ยตายหนึ่งนะก็คือนายจักรนเรศที่อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
เสียชีวิตในเวลาต่อมา ในขณะที่กิติศักดิ์เห็นว่าตอนนี้อาการเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่ายังคงต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่ถูกต้องคือตรงนี้ ไปต่อ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ฟังจากทางพยานแล้วเนี่ยนะครับ
ป้าพันป้าพันเนี่ยบอกว่าเอาเจ๊นก
อดีตเมียของลุงบุญสืบเขาไปกู้เงินรายวันมาสองเจ้า
จากเต้กิติศักดิ์และก็อีกคนชื่อในใหม่รายละหมื่นนึง
โดยตัวเองเนี่ยเป็นคนค้ำให้ป้าพันธ์เป็นคนค้ำประกันให้นะ
และต้องเสียดอกเบี้ยวันละพันห้า
ทีนี้เจ๊นกยืมมาเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายน

ก็งงเหมือนกันว่ามาเกิดเหตุแบบนี้ได้ยังไง ตอนนี้เจ๊อยู่ไหนไม่รู้ยังติดต่อไม่ได้ ถ้าป้ามาเมื่อวานน่าจะ อาจจะอาจจะเกิดเรื่องไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไง สงสัยใช่จะเกิดเรื่องเพราะไอ้ตอนนี้มันโหด ตัวของป้าเองก็เชื่อว่าเฮียเขาพยายามที่จะดูแลปกป้อง คนในร้านใช่ไหม เจ้าก็ต้องดูแลเนาะเขาทำงานกับแกได้สิบกว่าปีแล้วเจ้า
ในขณะที่ลูกชายของลุงบุญสืบลูกชายของมือยิงเนี่ย
บอกว่าพ่อกับแม่เลิกรากันหลายปีแล้ว
ตัวของแม่ก็คือแม่นกติดหนี้รายวัน

ก็เชื่อว่าที่พ่อทำไปแบบนี้ต้องการจะปกป้องทุกคนในร้านนั่นแหละ
ส่วนทางแม่ก็เอาแต่เสียใจร้องไห้
เหมือนกับแม่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายถึงขั้นว่ามีคนตายด้วยนะฮะ
ทั้งที่ขาดส่งดอกเบี้ยแค่วันเดียว

ด้านทนายครับทนายถิติบอกว่า
ตอนนี้สภาพจิตใจของลุงบุญสืบย่ำแย่มากเลย
ยังเล่าเรื่องไม่ประติดประต่อสักเท่าไหร่นักเลย
ลุงเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ทั้งคดีพยายามฆ่าและความผิดตามพรบอาวุธปืน
ยืนยันว่าที่ทำไปเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน
ส่วนปืนอยู่ในกระเป๋าสะพายที่อยู่ในบ้านของลุงเขา
หลังจากที่สารให้ประกันตัวเนี่ยก็คงต้องหลบๆซ่อนๆก่อน
ตอนนี้หลบซ่อนจากใครอะแก๊งเงินกู้ฮะแก๊งหมวกกันน็อก
หัวปิงปองก็ว่ากันไปเพราะกังวลว่าจะถูกตามทำร้ายอะ
อยากให้ตำรวจเร่งปรับปรามแก๊งเงินกู้ในพื้นที่ลำปาง
ให้หมดสิ้นซากโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านายกเศรษฐาจะแถลงใหญ่ด้วยฮะ
นโยบายแก้หนี้นอกระบบ ยี่สิบแปด พฤศจิกาดูว่าจะมีแนวทางยังไง
ทีมข่าวตรวจสอบภายในรถเก่งครับของคนเจ็บและคนตาย
เพราะว่ามีนามบัตรปล่อยเงินกู้ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ใช่คนขับรถไหมในวันที่เกิดเรื่องปลายสายยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง
จะมีนำบัตรแบบนี้ทิ้งเอาไว้ตกอยู่นะฮะ
ยืนยันไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วย
แล้วก็วางสายไปเดี๋ยวถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม